ตีปลาเข็มกางมุ้งกางมุ้งทำไม
แล้วมันสร้างรายได้ได้ยังไงมาดูกันดีกว่า
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่บ้านควนสนัยนะคะ
ตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
ไปพบเกษตรกรตัวอย่างอีกหนึ่งราย
เขานำสิ่งที่เขาบอกว่าเขาใช้ต่อยอดทางธุรกิจให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา
ด้วยการทำปลาเข็มกลางมุ้งหรือปลาเข็มปลอดสารพิษนั่นเอง
แต่ละสัปดาห์นะใช้ปลาในการทำปลาเข็มถึง สองพัน กิโลกรัมเลยทีเดียว
ถึงว่าเมื่อกี้ปลาโดนเหมาไปหมดเลย
คุณสวัยบ๊ะบอกว่าเธอชอบกินปลาเข็มค่ะ
แต่ว่าพอไปซื้อปลาเค็มในตลาดมากินเนี่ยปรากฏว่าปากพอง
ก็คือเหมือนจะแพ้คุณผู้ชมเคยไหมกินปลาเค็มแล้วเหมือนจะแพ้สาร
เขาบอกว่าจริงมันคือแพ้สารที่ใส่ในปลาเค็มนะ
เธอก็เลยตัดสินใจอะงั้นทำปลาเค็มกินเองซะเลย
และสาเหตุที่ต้องกางมุ้งให้กับปลาเค็มเพราะอะไรอะ
ป้องกันแมลงวันมาวางไข่ไงคะไม่ให้ปลาเค็มเนี่ยมันเป็นนอนมีหนอน
ตอนนี้คุณสวัยบ้านเนี่ยทำทั้งปลาเค็มปลาแดดเดียวปลาเค็มเนื้อส้ม
ทำออกไปขายเขาบอกว่าโอ้โหคุณค่ะรายได้ดีมาก
วัตถุดิบที่นำมาทำปลาเค็มมีหลากหลายปลาด้วยนะ
ทั้งปลาจวดปลาสีเสียดปลาหางแข็งปลาหลังเขียวและปลาสละ
จะบอกว่าไม่รู้จักเลยก็ว่าได้แต่ว่าชาวบ้านชาวประมงเขารู้จัก
ซึ่งปลาหลังเขียวเนี่ยจะขายดีที่สุดเขาว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชม
ส่วนการตลาดเนี่ยก็จะส่งขายโดยมีแม่ค้าจากต่างอำเภอต่างจังหวัดมารับไปขายด้วย
แล้วก็เอาไปขายเองด้วยตามตลาดนัดก็ขายวันละสองร้อยถึงสามร้อยกิโลกรัม
มาดูรายได้กันดีกว่าในแต่ละสัปดาห์มีรายได้จากการขายปลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทจ้า
สุดยอดส่วนน้ำดองปลานะคะจะใส่ในบ่อบำบัด
ส่วนน้ำล้างปลาก็จะทำปุ๋ยใส่ในบ่อผักบุ้งแก้วอีก

ผักบุ้งแก้วเนี่ยนะเก็บขายทุกวันเนี่ยมีรายได้ต่อเดือน

และเศษผักก็จะเอาไปเลี้ยงปลาต่อให้แพะแล้วก็ไก่กินด้วยทุกอย่างเป็นรายได้ได้
งหมดนั่นเองจ้าจะบอกเลยว่าปลาเค็มกางมุ้งน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรหลาย
คนอะเคยเหมือนกันดิฉันก็เคยนะกินปลาเค็มแล้วเหมือนปากพองขึ้นมาจริงๆคือบางทีเราอาจจะแค่แพ้สารในปลาเท่านั้นเองนะคะสารที่เขาเอาไปทำนั่นแหละ